ตอนนี้เนี่ยพักแต่ละพักคึกคักเหลือเกินจริง
พาไปดูที่พักประชาธิปัตย์กันก่อนค่ะ

เดินทางไปที่ทำการพักไปไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผม
เพื่อเอาเลิกเอาชัยก่อนชิงหัวหน้าพัก
โดยนายแพทย์วรงค์เนี่ยชูนโยบายว่ากล้าเปลี่ยนเพื่อประชาชน
นายแพทย์วรงบอกเลยนะคะว่าเขารู้ตัวว่าเขาเป็นมวยรอง
เพราะฉะนั้นก็ต้องขยันกว่า สาม เท่าถึงจะสามารถคว้าแชมป์ได้ ครับ
ส่วนฝั่งพักเพื่อไทยค่ะวันนี้ก็คึกคักไม่ต่างจากเมื่อวานเลย
เพราะมีการเปิดตัวคนรุ่นใหม่ที่เดินทางเข้าสมัครสมาชิก
เป็นตัวแทนพักในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยคนแน่นเลยนะคะ
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็มีการจัดประชุมสัมมนา
โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเพื่อจะให้กกต.
ติวเข้มการเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนการได้มาซึ่งสว.
และการเลือกตั้งสอสอให้กับผู้บริหารส่วนกลางกระทรวงมหาดไทย
อำเภอแล้วก็ผู้อำนวยการเขตกว่าพันคน
ทั้งกระบวนการคัดเลือกสวและการเลือกตั้งสส.
กรกตก็จัดอบรมเจ้าหน้าที่เรื่องการสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้น

ที่จะทำให้การเลือกตั้งสำเร็จและเป็นธรรมด้วยค่ะ